เรื่องของเทนนิสนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับเป้าหมายเนี่ยชัดเจนตรงที่ว่าเราจะมีสามเหรียญทองหรือเปล่าเนี่ย
ทีมงานก็คาดหวังกันไว้เหมือนกันนะครับ
แต่เธอมีประสบการณ์ที่จะช่วยดึงน้องได้นะครับในช่วงเวลาที่มันคับขันนะครับ
กลับมารับใช้ชาติในรอบสี่ปีครับ
เมื่อวานครับมีการฝึกซ้อมที่สนามกีฬานะครับ
เทนนิสของลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย
ก็ให้สื่อมวลชนไปเก็บบรรยากาศด้วย
เป้าหมายครับตั้งไว้ซีเกมครั้งนี้
ขอสามเหรียญทองจากลักษิกาคำขำนะครับ
เก่าซีเกมครั้งที่แล้วในประเภทหญิงเดียว
เช่นเดียวกับสวนฉัดสัญชัยรติวัฒน์นะครับ
ที่เป็นแชมป์เก่าในประเภทชายคู่
แล้วก็สุดท้ายเป็นประเภทคู่ผสมนะครับ

ผลงานครั้งที่แล้วที่มาเลเซียในปีสองพัน
เทนนิสไทยกวาดมาได้สี่เหรียญทอง
จากการชิงชัยทั้งหมดห้าเหรียญทอง
ก็นับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่ทีมนักหวดลูกสักกราชไทยนั้น
หวังทำผลงานให้ได้ใกล้เคียงกับครั้งที่แล้วครับ